อีกหนึ่งคดีค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราออกหมายจับในวัชพงศ์อำพลชัยอายุ หกสิบห้า ปี
เป็นประธานสภาเทศบาลตำบลบางปะกงนะคะ เพราะว่าเขาไปใช้ปืนก่อเหตุยิงหนุ่มวัย สามสิบสี่ ปี แปด นัดรวด จนเสียชีวิตหน้าร้านชำ
เหตุเพราะว่ามีเรื่องทะเลาะกันค่ะ
หลังได้รับแจ้งเหตุมีผู้ยิงกันเสียชีวิตที่เกิดเหตุเป็นร้านขายของชำ
หน้าร้านพบศพนายเวหาปัดมาหรือแจ็คอายุ สามสิบสี่ ปี ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นอนคว่ำหน้า
จมกองเลือดผู้ตายถูกยิงเข้าที่ศีรษะและตามร่างกายรวมทั้งหมดแปดนัด
นอนเสียชีวิตอยู่ท้ายรถกระบะอิซูซูสีแดงทะเบียนบ่อใบไม้นอนหนู
เก้าหนึ่งแปดเจ็ด สระแก้วที่จอดอยู่หน้าร้านใกล้กันพบปลอกกระสุนขนาดจุดสี่ห้า
จำนวนหนึ่งปลอกตกอยู่ที่พื้นท้ายรถส่วนอีกสามปลอกตกอยู่ที่ท้ายกระบะ
ตำรวจจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน ภายหลังรู้ตัวผู้ก่อเหตุทราบชื่อ
นายวัดพงศ์อำพลชัยหรือสทเปี๊ยกอายุหกสิบห้าปี
เป็นประธานสภาเทศบาลตำบลบางปะกงสอบถามจากผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
วันเกิดเหตุผู้ตายมานั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนส่วนสทเปี๊ยกคนยิงนั่งอยู่อีกโต๊ะหนึ่ง
ก่อนที่ทั้งคู่จะมีปากเสียงกันและเกิดการชกต่อยสทเปี๊ยกซึ่งตัวเล็กกว่า
เมื่อสู้ไม่ไหวจึงได้กลับไปเอาปืนที่บ้าน
แล้วหวนกลับมายิงนายแจ็คจนเสียชีวิตขาดที่
ด้านภรรยาของนายแจ็คผู้ตายซึ่งกำลังท้องได้แปดเดือนครึ่ง
และมีกำหนดคลอดเดือนหน้าเปิดใจทั้งน้ำตาว่า
ตอนนี้เหมือนต้องสูญเสียเสาหลักของครอบครัวไป
หลังจากนี้ยังไม่รู้ว่าชีวิตของตัวเองกับลูกจะเป็นอย่างไรต่อไป
สิ่งที่กังวลมากที่สุดคือ กลัวว่าสามีจะต้องตายฟรี
และจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเนื่องจากผู้ก่อเหตุเป็นผู้มีอิทธิพล
กลัวเขาจะหลุดคดีแล้วเขาจะกลับมาทำร้ายหนูกับลูกอีกอะแล้วแฟนหนูไม่อยู่หนูจะพึ่งใคร อยากให้เขามอบตัวอยากให้เขามารับผิดชอบสิ่งที่เขาทำกับแฟนหนู หนูก็ไม่ยอมอะแฟนหนูทั้งคนน่ะแล้วลูกหนูกำลังจะออกอะ ออกมาไม่มีพ่อ ไม่มีใครเลี้ยง
ทางด้านพ่อของสทเปียกผู้ก่อเหตุระบุว่า
ทราบเรื่องที่ลูกชายไปยิงคนตาย
ส่วนสาเหตุที่หญิงคาดว่าลูกชายคงอับอาย
ที่ถูกเด็กเตะต่อยต่อหน้าคนอื่น

ขณะเดียวกันขอยืนยันลูกชายไม่ใช่พวกขี้เหล้าเมายาเอาปืนไปกลางกับใคร
แต่ที่ทำคงเป็นเพราะทนไม่ไหว
ซึ่งหลังเกิดเหตุจนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อลูกชายได้
ไม่รู้หรอก ไอ้เรื่องไม่มีนะไม่รับรอง

ทำไงวะ
นี่ของเป็นของเขาเองหรือของ

เจ้าหน้าที่ตำรวจสพบังปะกง

หรือนายวัดพงศ์อำพลชัยอายุหกสิบห้าปีแล้ว
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

สทเปี๊ยกอยู่ระหว่างการประสานขอมอบตัวกับตำรวจ
เนื่องจากทนแรงกดดันไม่ไหว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน